อีกสองคู่นี้ก็ถูกจับตามองไม่แพ้กันนะคะ

มีการใส่เสื้อสีชมพงชมพู

เดี๋ยวไปดูภาพกันสักหน่อยละกันนะคะ
งานบุญอะไรนะคะได้รวมตัวถึงสองคู่ด้วยกันไว้ในงานเดียวนั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ต้องบอกก็แหมคงจะรู้มั้งว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีการพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ
แต่ละคู่ดูคุณบอกเลยหน้าตาอิ่มบุญกันทั้งสี่คนเลย
พร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีชมพู
แซวนิดนึงละกันช่วงนี้สงสัยความรักเนี่ยมันต้องแสดงออกแล้วกันนะคะ
เลยใส่สีชมพูค่ะคุณผู้ชม
งานบุญครั้งนี้แฟนก็เลยได้เห็นโมเมนต์ทำบุญร่วมชาติตักบาทร่วมขันของคู่หวานถึงสองคู่ด้วยกันแบบเต็มๆนะคะ
แถมงานดังกล่าวนะยังเห็นว่าดาราสาวหมวยอย่างเต้ยจรินพรอะ
พาคุณแม่ไปด้วยคือพาคุณแม่ไปด้วยแล้วก็อาเล็กธิรเดชก็ไปด้วย
บอกเลยว่างานนี้น่าจะค่อยขยับความสัมพันธ์
ฝากเนื้อฝากตัวกับครอบครัวสาวเต้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรักที่กำลังงอกงามเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่นี้